คุณผู้ชมฮะมาดูคลิประทึกนี้กันกลางสี่แยกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยคือมีคนฝ่าไฟแดงแหละเป็นรถเล็ก
แต่ตอนฝ่ามาแล้วมาเจอรถใหญ่อะอุ๊ยรถตัวเองไม่ได้โดน
แต่มันไปกระทบกับคันอื่นค่ะดูเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมตอนแรกของคลิปนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนึง

คันขวามือที่โผล่ออกมาเนี่ยเขาฝ่าไฟแดงมา ครับ
แล้วดูรถพ่วงสิรถพ่วงเบรกจนแบบตัวพ่วงอะปัด
แล้วไปโดนคันที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่

แล้วก็ล้มเลยนะ คันขาวคันนู้นอะ ใช่ค่ะ
ซวยเลยนะคุณนะ จริงคุณผู้ชมเพราะว่าตัวพ่วงอย่างที่บอก
สะบัดหลุดจนไปทับรถเก๋งที่จอดรอติดไฟแดงอยู่อะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
แยกตรงนี้คือแยก กิโลเมตรที่สี่สิบสี่บ้านธรรมเนียบ
ในอำเภอคีรีรัฐนิคมของสุราช
ถามว่าเหตุการณ์นี้ใครเป็นอะไรไหม
มีค่ะมีคนเจ็บแต่ไม่มีคนตายนะ
โชเฟอร์รถพ่วงน่ะเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็บอกนะบอกว่าเอาจริงตอนนี้คดียังไม่สรุปหรอกว่า

แต่ที่แน่เลยเนี่ยเก๋งขาวคันที่ออกมาจากขวาเนี่ยนะคะ

สภาพตัวพ่วงที่มาทับรถเก๋งขาวที่เขาจอดติดไฟแดงอะ ครับ

เดี๋ยวจะสรุปสำนวนคดีต่อไปด้วยนะ